ซึ่งมาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ
จะต้องเจอกับอดีตเพื่อนร่วมงานค่ะ อย่างโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวรที่ตอนนี้ไปช่วยอยู่กับทีมราชบุรีค่ะ
การท่าเรือแชมป์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จะเจอกับราชบุรีที่เข้าชิงรายการนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
เส้นทางการเข้ามาสู่การลุ้นแชมป์สมัยที่สองของสิงห์เจ้าท่านะคะ
ศึกหนักมาตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมค่ะ ชนะเมืองทองไป สอง ประตูต่อศูนย์
ส่วนรอบแปดทีมนะคะชนะเชียงรายยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกไป สามสอง
รอบตัดเชือกค่ะต้องดวลจุดโทษนะคะก่อนที่จะชนะแบงคอกยูไนเต็ดค่ะ
ซึ่งการท่าเรือก็หวังนะคะว่าจะกลับมาคว้าแชมป์ในรอบสิบปีให้ได้
โดยในเกมวันนี้นะคะแกนหลักทั้ง เซร์คิโอ ซัวเรส ดาวซัลโวของทีม สิบ ประตู
รวมถึงเหล่านักเตะที่ติดทีมชาติไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นนิติพงษ์เสลานนท์
ธนบุญเกษารัตน์ แล้วก็บดินทร์ผาลาพร้อมที่จะลงสนาม
แต่ว่าก็จะขาดศิวกรจากขุปศาสตร์ที่ติดโทษแบนค่ะ
ไปดูราชบุรีกันบ้างนะคะหวังจะคว้าแชมป์แรกอย่างเป็นทางการค่ะ
เมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ ก็ครองแชมป์ร่วมกับสุโขทัย ชลบุรี แล้วก็ชัยนาทนะคะ
หลังจากการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศต้องยุติการแข่งขันลงค่ะ
หลังจากการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เกมวันนี้นะคะยานิโบลี่ค่ะดาวยิงชาวฝรั่งเศสที่ยิงในลีกไปแล้ว สิบสี่ ประตู
รวมถึงสตีเฟนลองจีที่ยิงไปแล้ว แปด ประตูเป็นความหวังในเกมรุกของราชบุรีค่ะ
เกมรับนะคะก็จะฝากความหวังไว้ที่ฟิลิปโรเลอร์ค่ะ
ทีมนี้ที่เจอกันในลีกนะคะเป็นการท่าเรือที่เปิดบ้านชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ
ก่อนที่จะเสมอที่บ้านของราชบุรีหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็คือโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนค่ะ

ซึ่งถูกราชบุรีดึงมาร่วมงานในช่วงสองนัดสุดท้ายของไทยลีก
จะต้องเจอกับมาดามแป้งหรือว่าคุณนนท์พันธ์ล่ำซำนะคะ

ซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการทีมชบาแก้วลุยฟุตบอลโลกหญิงสองสมัยที่ผ่านมาค่ะ
ทีมที่คว้าแชมป์ได้นะคะจะได้เงินรางวัลห้าล้านบาท
ส่วนรองแชมป์จะได้ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ